ร้องได้ให้ล้าน ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา

รอบนี้นะ จบเพลงแล้วร้องด้วยความปิติเหลือเกิน อยากให้ตัดสลับไปกับรอบ ครับ
มาก ไม่น่าเชื่อเลยเนาะคุณย่าเนาะจากเด็กไม่ค่อยพูดอะจากเด็กเงียบจากเด็กดิ้งเฉยแต่ว่าเป๊กว่าอย่างนี้สดใสนะคะ
ดูมีความสุขดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนเราชอบเวอร์ชันนี้เวอร์ชันแจงเวอร์ชันนี้นะ
แต่ถ้าจะดีกว่านี้ถ้าร้องถูกและครบหมดทุกคำและรับเงินไปได้สี่หมื่นในรอบนี้นะ
ร้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
ไม่ใช้ตัวช่วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้น น้องแจง ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามนะครับ มูลค่าสี่หมื่นบาท น้องแจงร้อง

ร้องได้ให้ร้อง

ร้องได้ให้ร้อง

ร้องได้ให้ร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้
ร้องได้ให้ร้อง

ร้องได้

แล้วค่ะสี่หมื่นบาท สี่หมื่นบาทครับ จากเพลง

เริ่มไม่มีผม สะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบ

ข้างหน้าก็ได้ เราเป็น

ไม่เอาค่าชมใช่ไหม ไม่ไม่ไม่พูด

หนุ่มนี่แหละ นักสู้รุนจิ๋วคน

ลุงตกรอบไป ลุง ลุง เมื่อกี้สมอง

เป็นผลประโยชน์เดี๋ยวก่อน ช่างมีเหลี่ยมนะ

นะอยู่เป็นคุณย่าคุณย่าครับ

คุณย่า โอ้โหนี่เดี๋ยวคุณ

ผ่อน ย่าย่าจ๋าขายผักวัน

ก็ประมาณร้อยหนึ่ง

สี่หมื่นแล้วจากแจง

เขาไม่ได้อยู่ป่วย

ย่าดีใจไหม

หน่อยเหมือนเอาเงินเหมือนเอาอะไร กินเหมือนไม่ดีใจอะ เอ พี่ แม่ไม่เคยได้ยินเพลงนี้เหรอ
สตังค์ไม่ค่อยมี เออ ผมว่าอย่างนี้
ดีออกอยู่บ้านจะได้ไม่เหงา
กันมีรสชาติ

เอ๊ะยังมันคอยระแวงกันหน่อย
ณตอนนี้อะดินาลีน

ยังหรอกยังไม่ให้ร้องวันนี้
กลับไปที่บ้านไปอยู่ที่บ้านแล้วจะได้มีความสุขยาวแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกรอบหนึ่ง
น่าจะเกินเป้านะครับเพราะว่าตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย
ก็ต้องกลับมาพบกันในคราวหน้านะครับมาเชียร์น้องแจงกันใหม่ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิตตอนนักสู้รุนจิ๋วคุณผู้ชมครับอย่าพลาดเป็นอันขาด
เสาร์และอาทิตย์นะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะฮะ
สิบแปดนาฬิกาทั้งสองวันเลยนะครับผม จบจากรายการของเราค่ะ
รายการหนึ่งที่อยากให้ดูมากดูเขาเพื่อปรับเราค่ะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ
และก่อนจากกันวันนี้นะครับเราก็มีเรื่องสนุกมาชวนคุณผู้ชมมาร่วมเล่นนะครับ
ในกิจกรรมที่ชื่อว่าร้องได้ให้ทายนะครับ
ถ้าตอบถูกก็รับรางวัลกันไปได้เลยครับ
ส่วนกติกาเล่นเกมและการรับของรางวัลค่ะ
ติดตามกันได้ท้ายรายการค่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ

แจงในวันที่ลำบากสุดนี่ลำบากขนาดไหน
มีข้าวกินไหม ก็แบบเรื่องกับข้าวก็แบบมีแต่ป้าคอยให้ทุกวัน ก็คือว่าถ้าไม่มีตังค์ก็รู้กันว่าป้า
คุณย่าถ้าเลือกได้อยากอยู่กรุงเทพหรืออยากกลับไปอยู่ที่ประจีน
เลือกได้อยากอยู่บ้านนอกอะไร
แบบคนแก่เคยอยู่เคยบ้านพ่อบ้านแม่อยู่

หนูชอบถามย่าว่าแม่รักหนูไหมย่าบอกว่า
ก็ฮักตั่วเนาะ เลี้ยงมาแต่น้อย
แล้วเวลาได้ยินย่าตอบอย่างนี้เราซึ้งใจไหม
ซึ้งค่ะ

หนูก็มีความในใจอยากบอกพี่เฟคกี้เหมือนกัน
ได้ยินคือเพลงอะไรลุ้นรับกิฟเซตจากไทย
รัฐทีวีมูลค่าห้าร้อยบาท
ดาห์ละสิบรางวัลร่วมสนุกได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมกิจกรรมร้องได้ให้ถ่ายได้แล้วจ้า